ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมามูกันต่อที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
ภายในพระวิหารที่ประดิษฐานพระศรีศักยมุนี

หากใครมากราบสักการะบูชาในแต่ละช่วงเวลา
จะมีแสงมากระทบพระพักตร์ทำให้พระพักตร์ท่านเหมือนยิ้ม

แสงจะรอดช่องหน้าต่างมาญาติโยมที่รู้
ก็จะมานั่งด้านหน้าองค์ท่านเพื่อเห็นท่านยิ้มให้นั่นเองครับ
และภายในพระวิหารยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้าน
จากผนังจรดเพดานเป็นภาพเรื่องพระอดีตพระพุทธเจ้า
ยี่สิบเจ็ด พระองค์ ซึ่งอุบัติมาเกิดขึ้นในโลก
ก่อนพระศักยมุนีถือเป็นจิตกรรมฝาผนัง
ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงรัตนโกสินทร์
คำขวัญกรุงเทพโบราณนะเขาบอกว่า
ยักษ์วัดแจ้ง แร้งวัดสะเกต เปรตวัดสุทัศน์
แล้วก็ต้องต่อด้วยหมาวัดระฆัง อุ้ย
นี่คือเป็นคำขวัญ ของโบราณครับ
วัดวัดสุทัศน์ก็อยู่อยู่ในคำขวัญนั่นคือเปรตวัดสุทัศน์
ก็คือเปรตนั่นน่ะความจริงแล้วถ้าเราจะศึกษาในพระไตรปิฎกแล้ว ครับ
มันก็หมายความว่าเราอุทิศให้กับคนที่ตายแล้ว

แต่ว่าเปรตที่วัดสุทัศน์เนี่ย มันมาจากภาพวาด ครับ

ภาพเปรตเนี่ยก็คือเป็นการเผยแผ่ธรรมะเป็นการสอนเรื่องนรกกับภูมิ
ท่านก็วาดไว้ที่ ผนังพระวิหารหลวงเป็นภาพจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น
เป็นภาพเสาต้นหนึ่งที่พระวิหารหลวงเนี่ย
จะบอกไว้ว่าคนทำความดี ก็ไปเกิดเป็นเทวดาก็มีรูปเทวดา ครับ
ถ้าทำความชั่วก็ไปเกิดเป็นนรก ไปเกิดในนรกเป็นสัตว์นรก ขุมต่างๆครับ ครับ
ก็มีรูปเป็ดตัวยาวอยู่อะไรทำนองนั้น

มีชื่อเสียงมาตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้ว ภาพนี้นะ

เปรตตัวนี้มีชื่อว่ากันจิกาสุรเปรตกันจิกาแปลว่าเข็ม
สุรเปรตแปลว่าเปรตผู้เป็นอสูรที่มีปากเท่ารูเข็ม
อ๋อนี่พวกด่าพ่อด่าแม่นี่ อ่าเนี่ยเนี่ย

คือทำกรรมชั่วแหละบางประการสรุปคือกรรมชั่วไม่ควรทำล่ะ
ถ้าทำกรรมชั่วแล้วไปเป็นเปรตเปรตไม่มีรูปร่างรูปพรรณสันฐานต่างๆกันไป
มาตรงนั้นเป็นเมืองมนุษย์ ไล่ลงมาก็เป็
ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเนี่ยภาพด้านล่างนี้ก็คือขุมนรกต่างๆ
ตามคติทางพุทธศาสนา
จากพระวิหารเราจะไปที่พระอุโบสถ
ที่ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทย
ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานคือ
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นพระปางมารวิชัย
ที่หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม
และถวายพระนามโดยรัชกาลที่สี่
เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะทั้งองค์
และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดอีกด้วย

ถ้าเราจะบอกว่าเป็นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยาวที่สุดก็ว่าได้
และในพระอุโบสถนี้ภาพที่โด่งดังที่สุดคือภาพสกุลช้างเห็นไหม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

นิเวศ ท่านจึงสร้างพระศรีติมหาสาวกนี้ขึ้นทดแทน
พระศรีศาสดาแล้วก็ถวายไว้ที่วัดสุทัศน์แห่งนี้
อันนี้เป็นฝีมือของรัชกาลฝีพระหัตถ์รัชกาลที่สี่ท่านสร้างเอาไว้
พระที่มดดำจับอยู่นั่นคือสัตตมหาสถานทั้งเจ็ด
ย้ายเนี่ยทำด้วยหินอ่อนย้ายมาจากสถานที่จริงนะ

ใช่ อันนี้อ่าอันนี้ปางลีลา รู้
อันนี้คือตอนที่อยู่ตรงบ่อมุจริน

ซึ่งปกติแล้วจะไม่เปิดให้เยี่ยมชมครับ
แต่วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษ
ทางรายการได้ทำจดหมายขอเข้าชมส่วนตัว
จึงทำให้ได้เยี่ยมชมกันในครั้งนี้ด้วยครับ
ที่เรามานี่คือเห็นไหมฮะ

แล้วคุณหนุ่มรู้ไหมว่าวัดนี้พระรามนี้สำคัญนะ

หนึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช
และอัจฉริยะในเรื่องหนึ่งก็คือพระกริ่ง
คือสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทโวมหาเถระ
แล้วก็ที่สำคัญที่วัดนี้เนี่ย
เป็นวัดที่ต้องเสด็จพระราชดำเนินในกระถิ่นพระราชทาน
ด้วยพระมหากษัตริย์หรือพระองค์สาวงองค์สำคัญ

องค์นี้คือหลวงพ่อพระ
มีพระนามว่าพระพุทธเศรษฐมุนี
ครับ รัชกาลที่สี่ทรงขนานพระนามถวาย
พระพุทธรูปองค์นี้มีที่มาที่ไปก็คือว่า
ไม่ได้สร้างจากโลหะธรรมดา

อันนี้คงจะศึกษามาแล้วเลยตอบได้ ฉะฉาน กาก

กลักที่ใช้สูบฝิ่นเป็น โลหะ อ่าฮะ
ท่านต้องการให้เลิกพวกยาเสพติดพวกฝิ่น
น่าจะรัชกาลที่สามใช่ไหมครับ รัชกาลที่สาม
นี่ท่านมีหมายนะ ให้ กวาดล้างฝิ่นนะตั้งแต่หัวเมืองเหนือไปจนจดใต้จนถึงนครศรีธรรมราชก็เอากลักฝิ่น
นั้นน่ะมาหล่อได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาด

พระพุทธเศรษฐมุนีเนี่ยเป็นปางมารวิชัย
ใช่ไหมอาจารย์ลักษณ์ อ่าปางมารวิชัยนั้นหมายความ ครับ
ปางห้ามสมุทรหรือห้ามญาติ ก็มีความหมายไปในเชิงที่ ห้ามไม่ให้
หรือว่าห้ามอุปัตวันตรายทั้งหลาย
ชาวบ้านแถวๆนี้ก็จะเป็นที่รู้จักกัน
ก็จะมาขอพรเรื่องเกี่ยวกับการเลิกยาเสพติด

ว่าพระปฏิมาในพระราชศรัทธาของรัชกาลที่สามหรือรัตนะเราเนี่ย

ถ้าเราเห็นพระแบบนี้จะไม่เห็นในพุทธศิลปะแบบสุโขทัยหรืออายุทยาเลย

พระราชนิยมที่พระพักก็จะกลมเล็ก
ที่ประดิษฐานอยู่นี่เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพร ครับ

หนุ่มสังเกตไหมมดดำสังเกตไหมอันนี้เป็นความรู้อย่างนะ
วัดย่อมมีคำว่าชันศาของวัด
คำว่าชนะสาของวัดหมายถึงวัดนั้น

วัดนี้เนี่ยมีเชื้อมีแก่น
ในพระราชศรัทธาที่ทรงพระมหากรุณโปรด

ต่อเนื่องสืบทอดกันมายาวนานแต่อดีต
วัดไหนที่ไม่มีเชื้อนะยาก
นี่เป็นเรื่องที่ข้อสังเกตส่วนตัวอาจารย์
วัดนี้มีเชื้อในพระราชศรัทธา
และมีชนะสาของวัดที่มีกำลัง มาแต่อดีต

ที่ทำให้หลายต่อหลายคนรู้จักวัดสุทัศน์มากขึ้นก็คือ

ที่ถือเป็นต้นแบบพระกริ่งของเมืองไทยเลยล่ะครับ

เป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวสองเรื่อง
หนึ่งคือเรื่องพระกริ่งวัดสุทัศน์ละ
และเรื่องที่สองก็คือเรื่องพระสุนทรีวานี
เมื่อสมัยสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงท่านอาพาธ
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส
มาเยี่ยม ท่านมาทรงเยี่ยมเยียนเยี่ยมไข้ นะ ครับ
ท่านก็ทรงที่จะ อยากให้สมเด็จพระแดงหาย
ก็โดยประการที่ว่ารักษาทางหมอแล้วนะ

ก็คือจะอัญเชิญพระกริ่งส่วนพระองค์ของท่านมาทำน้ำมนต์
ทีนี้เจ้าประคุณสมเด็จวัดแดงก็เห็นเข้า
ก็ทรงทักว่าของของของท่านก็มีเหมือนกัน

แต่ว่าตอนนั้นพระกิ่งยังไม่ได้รับความนิยมนักหรอก
พระกิ่งรุ่นนั้นเนี่ยมาจากเขมร
มีพระกิ่งก็ทรงทำน้ำมนต์ให้ฉัน
และต้นกำเนิดก็เรื่องราวก็มาจากท่าน
แล้วต่อมาสมเด็จพระ สังฆราชแพรซึ่งเป็นศิษย์สัทธิมหาฤกษ์เนี่ย
ก็ได้สืบสืบทอดการการสร้างพระกิ่งมาจากมาจากท่านอีกทอดหนึ่ง
แต่เรื่องที่มาที่ไปในตำราการสร้างพระกิ่งนั้น
ก็คงหาได้ในอาคตสถานอื่นๆ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพระสุนทรีวาณี
ท่านมองไปตรงโน้นจะเห็นพระสุนทรีวาณีนั่งอยู่นั่น

ใครเขาก็ว่าที่นั่งอยู่นั่นคือนางฟ้า

แต่ความจริงแล้วที่วัดสุทัศน์นี้ไม่เรียกว่านางฟ้าหรอก

ท่านเรียนกรรมฐานมีคาถาในสายพระกรรมฐาน
คาถาหนึ่งเรียกเรียกว่าเรียกว่าคาถาสุนทรีวาณี

จะเรียนคันถะธุระวิปัสสนาธุระก็ต้องขึ้น
คาถานี้คือต้องท่องว่าในใจ
คำแปลของมุนินทวัฒนัมพุชะนั้นก็แปลว่า
วาณีสุนทรีความดีงามเกิดขึ้นในห้องแห่งดอกบัว

ยังใจของเราก็คือผู้ท่องคาถานั้นให้เอิบอาบเอิบอิ่ม
เจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตแดงท่านก็

เรามีรูปของพระพุทธให้กราบมีพระสงฆ์ให้กราบ
ว่าพระธรรมเนี่ยเป็นนามธรรม ไม่มีรูปธรรม
ท่านก็เลยสร้างบุคลาธิฐานก็คือ
เอาคาถานี้ถ่ายออกมาเป็นรูปภาพ
นั่งอยู่บนดอกบัว แล้วก็ทรงเครื่องศิลาภรณ์ทรงเครื่องอย่างบุรุษ
คือเทพเทพยดานั่นแหละนะนั่งอยู่
แล้วก็มือขวาก็ทำเอหิปัสสิกะวิธี

มือขวานั่นก็คือว่านางกวักเรียกให้มาดู

ก็คือ ถูกต้อง แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
ดอกบัวที่นั่งอยู่นั่นก็คือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า
อะไรที่นั่งอยู่ในพระโอษฐ์ของพุทธเจ้าก็คือ
พระดำรัสก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้น เทพดาองค์นี้นางฟ้าองค์นี้ก็คือพระธรรม
ทำไมต้องเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าบนบรรดาโลกใบนี้สิ่งที่สวยงาม

อะไรดีอะไรประเสริฐอะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุด

เพราะฉะนั้นท่านจึงสร้างพระดำรัสของพระพุทธเจ้า
นายบุคลาธิษฐานว่าเป็นสิ่งที่ดีและงาม
เทียบเท่ากับนางอัปสรและเทพดา
ก็คือเป็นรูปนางฟ้าแล้วก็ทรงเครื่องอย่าง เทวดาผู้ชาย
พระอาจารย์ครับแล้วธรรมดามีใครมาขอมาอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ส่วนมากมหาชนที่มาก็จะมาที่พระวิหารก็จะมาขอพร
ท่านมีคุณทางด้านสติปัญญา สติปัญญาขอให้ฉลาด อ๋อสติปัญญา คุณหนุ่มต้อง มีหน่อยคุณหนุ่มต้องมีอืมขอให้ฉลาดนะขอให้ฉลาดนะ

นั้นพระเณรที่ร่ำเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยก็มีคาถาเนี่ยเป็นคาถาประจำโรงเรียน

พระคาถามีทั้งหมด สามสิบสอง คำ มีคำกล่าวไว้เมื่อใดบริกรรม
จึงพบความอัศจรรย์ว่าผู้ใดปัญญาดีจะสามารถเรียนวิชาทุกประการและจำได้แม่นยำ
ผู้ใดปัญญาไม่ดีนักบริกรรมแล้วจะเป็นวาสนามหานิยม
คาถานี้สำคัญนะครับผมฝึกท่องจนท่องได้
นี่คือต้นต่อแห่งพระสุนทรีวานีณวัดสุทัศน์
ใครมากราบไหว้แล้วจะเกิดสติปัญญาจดจำทุกอย่างได้แม่นยำ
สวดมนต์ก่อนนอนคิดการสิ่งใดจะแตกฐานทะลุไปถึงที่สุดแห่งปัญญา
ทุกท่านที่รับชมรายการมูไนท์ก็พนมมือ
ผมกำลังนำสการะอธิษฐาน หลวงพ่อพระเศรษฐมุนี พระสุนทรีวานี
และอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดของวัดสุทัศน์
ถ้าหากท่านมีโอกาสก็ให้เดินทางมาบูชาสักการะที่พระวิหารแห่งนี้
จรูเปกริสิขาราตเตจันตริเควิมานีทีเประเทจคาเมตรุวนาคาหนี เคหะวัตุมมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาลธาราวิสเมยขคันธปนาอาคา
ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนัน ตุ
มุนินทะวัฒนัมพุชะคับพระสัมภวะสุนทรีปรินัง
สรนังวานีไมหังปีนะยะตังมนัง
ขอให้พระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
แห่งพระโอษฐ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงยังให้เกิดปัญญาแก่ข้าพเจ้าทั้งทางโลกและทางธรรม
จงทำให้เกิดความอิ่มเอมในดวงจิตแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงทำให้เกิดปัญญาในทางโลกปัญญาในทางธรรม
น้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญในทางกายและดวงจิต

ในวัดนี่เหรอคะ อย่างโบสถ์ตรงนั้นเป็นโบสถ์เก่าเนาะ
เข้าไปแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนขนลุกอะค่ะ

ก็ครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าเคยมาที่นี่ประมาณ สองสามครั้งอะค่ะ

คือเราตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญนะคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่เราตั้งใจมา
ท่านเจ้าอาวาสยังได้เปิดตำหนักเดิม

ที่ถือเป็นสุดยอดไฮไลท์ในวันนี้ด้วยครับ
อันนี้คือภาพพระสุนทรีวาณี

ถ้าคนเกิดราศีมังกรอายุมากแล้ว
อายุมากหมายถึงอายุเกินเจ็ดสิบนะ

ตนุจรเป็นวินาศแก่ลักษณะนั้นหนา
ถึงคาจะมรณาจากโลกไป
ชาวราศีมีนที่ก่อนหน้านี้รวยมากมีเกณฑ์เจ๊ง
คนราศีมีนในห่วงก่อนหน้านี้จนมากลำบากมากมีสิทธิ์รวย
ดาวการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยคือดาวพระฤหัสบดี
โคจรดีโดดเด่นเป็นสง่าเงินทองไหลมาเทมา
มีปัญหาคือบอกตรงนะคนเกิดราศีกุมเนี่ย
มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวนคือมันเป็นเฉพาะปี
มันจะมีอาการขึ้นหัวร้อนเช่นคนขับรถปาดปุ๊บก็เอาเลื่อนเขา
อันนี้ต้องระวังมากนะครับคนเกิดราศีกุม